คุณผู้ชมมาฟังเรื่องฮาปนงงดีกว่า

แต่ปรากฏว่าไม่มีห้องของเป็นของตัวเองเลย

มีคนมาแฉด้วยไปดูคลิปหน่อยค่ะ

เข้าใจเดี๋ยวบ้านแตก เอางี้พี่ชินซื้อบ้านไม่มีห้องตัวเอง เออคนที่ยืนข้างๆนี่คุณนนท์เขา
สนิทกันเนี่ยแหละค่ะ สนิทกับคุณลิลลี่แฟนด้วย
ใช่ เออนะคะ ประจำ

และคนที่มาเปิดประเด็นนี้ก็ไม่ใช่ใครค่ะ

ใครที่เป็นสาวกติ๊กต๊อกคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
นี่แหละค่ะ ใช่นะคะ เขาชอบมาก
คือเขาเป็นแบบรักเพื่อนซีเพื่อนเอ๋ยเพื่อนใจค่ะ
ของสาวลิลลี่เพื่อนของหนุ่มชินนี่แหละค่ะ
เจอเมาส์แรงแบบนี้นะคะคนที่จะมาตอบเรื่องนี้ได้นะคะ

ทำไปทำมาดีไซน์ไปดีไซน์มา

สรุปก็คือนี่ไงเธอเดี๋ยวเราขยายบ้านออกไป

มันไม่เหมือนที่กูคุยกันไว้ตอนแรกเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย อืมนะก็เป็นเรื่อง แต่บ้านเขาใหญ่จริงนะเรื่องของ บ้านเขาใหญ่จริงแล้วก็คุณคุณนนท์เนี่ยเขาอยู่ในทุกๆ moment ของเพื่อนสนิทเลยนะ จริง รู้ทุกเรื่องทุกซอกทุกมุม จริง เพื่อนซีไง feel เพื่อนซี